แล้วมันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาจริงนะคะ
ล่าสุดต้องบอกว่ารอดปาฏิหาริย์อีกคนนึงแล้วค่ะ
รถพ่วงชนกับมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม
ยักษ์ใหญ่เจอตัวเล็กสุดเลย

เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถเลยค่ะ

เพชรกะเสมหน้าตลาดสดรุ่งโรจน์นะคะเขตเทศบาลตำบลเหนือคลอง
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่สายวันนี้เองค่ะตำรวจกู้ภัยได้รับแจ้ง
ก็รีบลงพื้นที่เลยจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงค่ะ
ชาวบ้านเขาก็พยายามช่วยเหลือนางดวงใจเล้นสิ้นวัยสี่สิบหกปี
นอนร้องควนคลางด้วยความเจ็บปวดอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกพ่วงนี่แหละค่ะ
อยู่ตรงบริเวณล้อด้านหลังด้วยนะเนี่ยชาวบ้านเขาก็พยายามที่จะไปช่วย
กู้ภัยก็ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็ค่อยนำร่างคนเจ็บออกมา
จากใต้ท้องรถนะคะขาสองข้างเนี่ยแผลฉีกขาดเวอะหวะไปหมดเลยค่ะ
หัวก็แตกด้วยแต่เธอยังมีสติดีอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พอเอาร่างออกมาจากใต้ท้องรถได้ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ในพื้นที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่พังยับทั้งคันเลยค่ะ
มีถุงใส่เนื้อหมูสดกระจายอยู่เต็มพื้นด้วย คนขับรถบรรทุกพ่วง
นายสหัสเพชรย้อยก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาขับรถบรรทุกพ่วงมาจอดติดไฟแดงอยู่ใกล้กับหน้าตลาดสด
พอไฟเขียวเขาก็ออกตัวมาตามปกติ จนกระทั่งบริเวณด้านหน้าตลาด
แล้วก็ออกมาจากตลาดอยู่ด้านหน้ารถบรรทุกพ่วงพอดี
ซึ่งคุณผู้ชมคือรถบรรทุกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะยกสูง
เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นจริงมันอยู่มุมอับสายตาค่ะ
ไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกมาเลยก็เลยชนเข้าไปอย่างจัง
คุณผู้ชมจังหวะเนี่ย ชนเข้าไปเลย
ตัวคนเจ็บก็กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ
ที่บอกว่าโชคดีก็คือว่ามันหยุดอยู่ที่ใต้ท้องค่ะ
ไปไม่ถึงล้อรถไม่อย่างนั้นเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คือเขาบอกว่าล้อแถวแรกมันถูกยกลอยจากพื้น
มันก็เลยคร่อมร่างคนเจ็บไปน่าจะลอยจากมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ค่ะ
ประกอบกับคนขับรีบเบรกรถได้ทัน
ก็เลยทำให้ล้อที่สองเนี่ยยังเลื่อนเข้ามาไม่ถึงตัวคนเจ็บที่มุดไปอยู่ใต้ท้องรถแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด

แล้วก็สอบสวนคนเจ็บอีกทีหนึ่งก่อน
ก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
เห็นอุบัติเหตุนี้แล้วแบบใจหายวาบเลย